คุณผู้ชมว่าแบงค์ปลอมหรือแบงค์กาโม่เนี่ยเวลาเอาเข้าไปเติมเติมเงินในตู้ตู้เติมเงินออนไลน์

มได้ฮะ โอ้โ หแล้วคลิปนี้ถูกแชร์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจะ เติมกันได้ห้าสิบ สามบาทนะฮะ

คือถ้าแบงค์ปลอมที่ทำ ลักษณะให้เหมือนแบงค์จริงเนี่ยอ๋อ

เป็นตัวการ์ตูนอยู่คุณผู้ชมเติมได้เฉยเลยนะ
ตู้นี้เป็นตู้แบบว่ามีคนดึงอยู่ข้างหลัง
มือของคนดึงแบงค์อยู่ข้างหลัง

แต่ว่าไอ้แบงค์กาโม่เนี่ยมูลค่าตรงบัตรมันเขียนว่าห้าสิบบาทใช่ไหม
เขาหยอดไปหยอดเหรียญเพิ่มไปอีกสามบาท
เครื่องก็ตอบรับการชำระเงินห้าสิบสามบาทนะ

แถมขอบคุณอีกส่งเสียงขอบคุณด้วย

คนก็เริ่มไม่สบายใจแล้วสิว่า
โดยเฉพาะคนที่ติดตั้งตู้บริการเติมเงินผู้ประกอบการ
เฮ้ยแล้วตู้เราทำไมไปรับแบงก์กาโม่ได้เนี่ย
ลุงเล็กเจ้าของร้านของชำที่มีตู้เติมเงินให้บริการ

และที่ผ่านมาตั้งตู้มาแปดปี

นั่นน่ะสิร้านลุงเล็กนี่ยังไงเนี่ย